หล่อของพ่อแมทคุณผู้ชมขามาดูต่อกันที่ความหล่อของรุ่นเล็กลงมาหน่อย
น้องเจมส์จีรายุนั่นเองนะคะใครที่เป็นแฟนคลับน้องเจมส์
บอกเลยว่าเกาะไว้เลยเครื่องรีโมททิ้งไปก่อนแล้วก็ดูหน้าจอไว้เลยนะคะ
เพราะว่ายาวแน่นอนวันนี้พิเศษสุดเลยนะคะ
น้องเจมส์นี้นะคะเปิดโอกาสให้บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลไปพูดคุยด้วย

อัปเดตทุกเรื่องให้แฟนหายคิดถึงนะคะ
ว่าจะเป็นเรื่องราวดีที่ควงพี่ชายสุดซีอย่างเกรทวรินทร
ไปร่วมบริจาคเลือดนะคะพร้อมกับเปิดโอกาสให้เมาส์ด้วย
ถึงเพื่อนซีเหล่าพระเอกในแก๊งเนี่ยบอกเลยว่าใครกันนะที่ช่วงนี้ขี้เหงาสุดๆเลยเอ
ส่วนเรื่องผลงานหน้าจอค่ะใครที่คิดถึงตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะคะ
เจ้าตัวจะมาอัปเดตผลงานล่าสุดกับพี่แอนทองประสมให้ฟังกันด้วยค่ะ
และที่พิเศษอีกแฟนคลับต้องกรี๊ดแน่นอน
กับข่าวดีที่จะมาเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐที่แรก
เป็นข่าวดีอะไรนั้นโอ้ยที่ฉันพูดเยอะเหนื่อย

สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ชีวิตช่วงล็อกดาวน์ก็นอนเยอะครับ
ได้นอนแบบนอนสมใจเลย
เรียกว่าแทบจะไม่ได้ทำงานเลยครับ

แล้วก็แต่ว่าละครก็ปิดเลย

แล้วแบบพี่แอนก็จะแบบแต่งงานแล้วมีลูกมีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย

มีเยอะพอสมควรแต่ว่าอันนั้นเป็น
คือได้ดนตรีจากพี่เกรซครับ
พี่เกรทเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยเอ่
ซื้อเครื่องช่วยหายใจ high flow อะไรอย่างเงี้ยครับผม

เขาก็เลยบอกว่าเออมีใครจะสนับสนุนบ้าง
เราก็เลยได้สั่งรวมกันแล้วก็ไปมอบให้

ก็ได้มีโอกาสชวนไป บริจาคเลือดด้วย

ตอนแรกตื่นเต้นมากแล้วก็กลัวมากเพราะว่า ค่ะ
คือได้ spoil มาเยอะมากว่าเข็มมันจะแบบใหญ่เท่าแบบเข็ม

ใช่เขาบอกเขาอยู่บ้านเขาชิวมากเลย
แต่ว่าจริงเหงาเหรอ

ไม่รู้เลยผมว่าต้องไปสืบดู
อ๋อเหรอแล้วจีกเหงาไหมคะไม่เหงา

เล่นเกมเก่งขึ้นก็ได้ครับ แต่ว่า

นี้กำลังทำแผนอยู่เลย เงียบ ค่ะ
ก็จะได้คุยกันแบบว่าเป็นจริงเป็นจังสักรอบครับ
สักเดือนไหนคะเดือนนี้เดือนหน้าเดือน

แล้ว

คิดถึงเช่นกันนะครับผมแล้วก็ อยากให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็ขอให้สู้ๆนะครับไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไร
ขอให้ผ่านมันไปให้ได้ครับ อุ้ย เนี่ยเหมือนเราโดนสตาฟกันอีกแล้วนะ ดูหน้าเจมส์จิแล้วก็แบบเออเพลินเสียงเขาก็ คิดถึงเจมส์จิ
เพราะหน้าเขาก็หล่อผลงานอะไรก็จะรอติดตามแน่นอนนะคะ เออคิดถึงเจมส์จินะจ๊ะเออฝากบอกไปตรงนี้ นี่คุณหลายคนแล้วนะแมทธิวก็ไปแล้วนะ